จากมีซั่วคุณขอมาเราก็จัดให้บอกอยากเห็นแล้วทั้งสามท่าน

ไอ้ลูกชิ้นไม้ละแสนเนี่ยหน้าตาเป็นยังไง

สิบเอ็ดไม้ไปเลยล้านเดียว

นี่เขาจะมีการกดก๊อกแก๊กเปิดเหมือนเป็นพนักงานร้านสะดวกซื้อ

นี่แหละค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวนี้จะขายของแบบโอ้เพนธรรมดาเนี่ย
มันเอาไปแล้วมันล้าไปแล้วนะคะ
ต้องขายแบบนี้ค่ะถึงจะขายดิบขายดี
รู้ไหมคะว่าเขาขายลูกชิ้นปิ้งเนี่ยได้วันละกี่ไม้

ถึงหนึ่งเจ็ดพันไม้นะ

เนี่ยต้องมีกลยุทธ์กลวิธีการที่แบบดึงดูดใจลูกค้า

นี่แหละค่ะวิบวับวิบวับแบบนี้นะคะ

ใช่ใช่คุณผู้ชมเราเฉลยเลยละกันนะคะ
ที่บอกว่าไม้ละแสนมันเป็นแค่กุศโลบายของเขาจริงแล้ว

นี่แหละค่ะลูกชิ้นปิ้งร้านดังร้านนี้นะคะ
ชื่อว่าย่างหอมนับเป็นการขายแบบ
โอ้โหคุณค่ะตอนนี้ฮิตฮอตมากจอดตรงไหน
คนก็เข้าไปรุมเนี่ยนะคะต่อคิวซื้อแบบนี้ยาวเหยียด
และบางวันนะบางคนต้องรอนานถึงสามชั่วโมงนะจ๊ะ
เสน่ห์ของลูกชิ้นปิ้งย่างหอมก็คืออยู่ที่น้ำจิ้ม
สุดเด็ดสองรสชาติบวกกับลูกชิ้นที่มีคุณภาพดีคัดสรรมาอย่างดีเลย
ให้ลูกค้าลิ้มลองภายใต้โซโลแกน
ไม้ละแสนสิบเอ็ดไม้ล้านก็คือซื้อสิบไม้แถมหนึ่งไม้นั่นเองนะคะ
ฟ้าใสใจงามค่ะเป็นฉายาของคุณพี่ท่านนี้นะคะ

ต้องเสื้อสีฟ้านะ

เธอเล่าบอกว่าอยากสร้างสีสันให้กับลูกค้า
ก็เลยตั้งราคาลูกชิ้นไม้ละแสน
เพราะอยากให้ลูกค้าดูไฮโซ
เป็นลูกชิ้นที่ดูไฮโซราคาก็แพง
แต่จริงแล้วก็คิดราคาตามปกตินั่นแหละค่ะ

แนวคิดนี้นะคะจะบอกว่าได้รับการตอบรับดีมาก
เพราะลูกค้าเนี่ยที่ซื้อไปแล้วนะคะเขาไปแชร์ผ่านโลกออนไลน์เดี๋ยวนี้

ปรากฏว่าหลังจากนั้นนะคะขายดีเป็นเทน้ำเทท่าคุณรู้ไหมว่าตอนนี้
ยอดขายลูกชิ้นอย่างที่บอกไป เจ็ดพัน ถึง หนึ่งหมื่น ไม้ต่อวัน
ลูกค้ามารอแน่นร้านเพียบเลยนะคะ
บางคนต้องรอนะคะยอมรอคิวนานกว่าสามชั่วโมง
บางคนบอกว่ามาจากต่างจังหวัดมาซื้อที่นี่ค่ะนะคะ

แต่คนที่จะหิ้วไปขายต่อเนี่ยต้องพรีออเดอร์สั่งล่วงหน้าเท่านั้นนะคะ
เอาล่ะลูกค้าเยอะขนาดนี้หลายคนเริ่มอยากทาน
ก๊อฟอยากทานไหม พี่เบิร์ตอยากไหม อยากสิ
เอามาสักสองถุง อ่าสองถุงพอไหมอะ
คุณผู้ชมนะคะเขาขายกันช่วงไหนล่ะ
ขายตั้งแต่ประมาณบ่ายสองครึ่งขายไปจนกว่าสินค้าจะหมด
สักประมาณหนึ่งทุ่มแล้วช่วงนี้ขายดิบขายดีมาก
ใครอยากรู้พิกัดเส้นทางนะคะไปที่เพจมีเพจด้วยนะ
เพจของเขาชื่อว่าย่างหอมไม้ละแสนนะคะที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาจ้า
ไม้ละแสนหมื่นไม้คูณสิบเข้าไปโอ้โห
นั่นแหละแสนสมใจไหม

เขาดังจากการที่เขาทำกล่องแคชเชียร์ขึ้นมาเรียนแบบ
เวลาเก็บเงินเขากดกิ๊กของเขาไว้
หลังจากนั้นก็มีอะไรมุกอะไรของเขาต่อนะ